จังหวัดแพร่นะคะควายวิ่งตัดหน้ารถกระบะเบรกไม่ทันสิคะ
พุ่งชนควายอย่างจังควายเนี่ยกระเด็นไปตกข้างทาง
เนี่ยค่ะชนแบบนี้ กลิ้งเลยแต่เขาลุกขึ้นมา โอ้โห
แล้วไปต่อแบบนี้ค่ะ มันคงเจ็บหนักเหมือนกันนะ
ค่ะเจ็บหนักเหมือนกันคนขับรถกระบะพยายามตามหาเจ้าของอยู่นะคะ
ตอนนี้นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันที่เขาไปชนควายค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในตำบลร่องฟองอำเภอเมืองแพร่
รถได้รับความเสียหายนะคะส่วนคนขับเป็นตำรวจค่ะ
ร้อยตำรวจโทอดุลแก้วสิริพันธ์เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่า
ขับรถมาจากตัวเมืองแพร่จะกลับบ้านที่บ้านน้ำชำ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุนี่แหละเนี่ยเขาขับรถทะเบียนนี้เนี่ยนะคะ
ควายวิ่งตัดหน้ามาเลยจากด้านขวามาอย่างเร็วเลย
เขาก็มาอย่างเร็วเหมือนกันเบรกไม่ทันชนกันกลางถนนค่ะ
ควายกระเด็นกลิ้งไปตกข้างทางแต่ยังไม่ทันได้ลงไปดูเลย
ควายรีบลุกขึ้นมาเลยแล้วก็วิ่งย้อนกลับไปทางเดิม
นิ่งดูดายนะคะตามหาเจ้าของควายแต่ไม่เจอ
ไปเจอแต่คนเลี้ยงค่ะคนเลี้ยงก็บอกว่ารับจ้างเข้ามาอีกที
เจ้าของเนี่ยน่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดแพร่นั่นแหละ
ในฐานะที่ตัวเองเป็นตำรวจค่ะ
บอกว่าเรื่องนี้ผมจะรับผิดชอบแล้วก็บอกพนักงานสอบสวนด้วย
พื้นที่ที่เกิดเหตุไปติดตามหาตัวเจ้าของควายมานะ
ผมอยากเจรจาค่ะ
แต่ว่าสภาพด้านหน้ารถพังเหมือนกัน